นั่นก็คืออาเกียระนิชิโนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนเกมประเดิมสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ไทยจะต้องเปิดบ้านเจอกับเวียดนาม
ก็จะแข่งขันกันที่สนามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ค่ะก็ร่วมกับอาเกรานิชิโนนะคะอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติญี่ปุ่น
โดยจุดประสงค์สำคัญก็คือการลงนามในสัญญา
ก็มีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์
มีความยินดี ที่จะขอประกาศอย่างเป็นทางการว่า สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้แต่งตั้ง
และทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ

นำมาใช้ในการพัฒนา ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น
มีความรู้สึกที่อยากจะพัฒนาทีมชาติไทยชุดนี้ค่ะ
เพราะว่ามองว่าศักยภาพของผู้เล่นไทยไม่ได้ด้อยไปกว่าทีมชั้นนำของเอเชียนะคะ
หากแต่ว่ายังต้องการการพัฒนาซึ่งก็มั่นใจค่ะว่าจะสามารถพัฒนาทีมชาติไทยให้ยกระดับขึ้นไปได้
หมายแรกหลังจากนี้นะคะก็คือพยายามทำความเข้าใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยให้ลึกซึ้ง
จะยอมรับว่าอาจจะมีอุปสรรคเรื่องของภาษาอยู่บ้าง
แต่ก็มั่นใจว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ในทีมทั้งที่นักเตะและโค้ชมีความเข้าใจในกันและกันค่ะ
ขณะที่ภารกิจหลังจากนี้นะคะนิชิโนก็กล่าวว่าทั้งสามรายการที่จะต้องแข่งขันในปีนี้เป็นงานที่ยากทั้งหมดค่ะ
ดังนั้นก็ต้องมาดูว่ารูปแบบของการเล่นทีมชาติไทยจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ
ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องของสนามเย่าที่จะใช้ในเกมวันที่ ห้า กันยายนที่ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านเจอกับเวียดนามนะคะ
ล่าสุดค่ะนายกรวีปริศนานันทกุลเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานจะไม่สามารถใช้งานได้
ดังนั้นทางสมาคมค่ะก็จึงเตรียมที่จะประสานขอใช้งานสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ
เนื่องจากมองว่าเป็นสนามที่เหมาะสมอีกทั้งสะดวกต่อการเดินทางต่อเนื่องในเกมนัดที่สองที่ทีมชาติไทยจะออกไปเยือนอินโดนีเซียค่ะ
ซึ่งสมาคมก็ได้ประสานเพื่อขอใช้งานสนามเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คาดการณ์ค่ะว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ
หรือว่าอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะก็คือกลับมาใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานเพราะช่วงนั้นสนามแห่งนี้น่าจะปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ
โดยโปรแกรมทั้งแปดนัดของทีมชาติไทยนะคะที่จะลงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ทีมชาติไทยไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทุกๆคู่นะคะเริ่มตั้งแต่นัดแรกนะคะวันที่ห้ากันยายนนะคะที่จะเจอกับเวียดนามไปจนถึงเกมนัดสุดท้ายที่ทีมชาติไทยมีคิวจะเจอกับมาเลเซียวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้าติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองได้เลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดนะคะวันนี้มีการแข่งขันฟุตซอลไทย